ตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ
คุณลุงพิการซี่ขวาวัยหกสิบห้าปี

ทำทีมาซื้อลอตเตอรี่ทีละเยอะ
คุยกันคบกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน

เอาลอตเตอรี่ของลุงไปมูลค่าหนึ่งแสนสามหมื่นบาท

ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้ามีเงินติดบัญชีแค่สามสิบห้าบาท
แต่วันนี้เราเจอตัวผู้หญิงนะคะเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะชี้แจงนะคะ
แต่มาดูภาพคุณลุงก่อนนั่งน้ำตาไหลจริง
นั่งน้ำตาไหลอยู่ริมทางเท้าแถวตลาดวโรรส

คือใครเห็นก็สงสารนะ ใช่ค่ะคุณลุงเลาหลู่ศรีลิอายุหกสิบห้าคุณลุงพิการซี่ขวา ตอนที่นั่งขายลอตเตอรี่เนี่ยค่ะเหลืออยู่สิบสาม
ใบอยู่ที่ทางเท้าตลาดวโรรสอำเภอเมืองเชียงใหม่ ใช่หลานสาวอยู่ที่เชียงดาว ก็พอรู้ข่าวว่าคุณลุงโดนผู้หญิงหลอกเนี่ยก็โทรมาหา มาถามไถ่ คุณลุงก็เลยบอกว่าสองเดือนก่อนเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนนึง เขามาทำทีเป็นลูกค้า บของงวดนี้ที่จะขายเนี่ยเหลือแค่นี้ อืม ครับ อ่า อกจะมาซื้อลอตเตอรี่ไปขายซื้อทีสิบใบยี่สิบใบแล้วก็ซื้อบ่อย
สนิทกันคบหากันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ผู้หญิงคนนี้เอาลอตเตอรี่งวดหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ของลุงไปตั้งสี่ร้อยใบ
ตอนแรกบอกว่าจะเอาไปขายให้แต่กลายเป็นว่ามาขอดูรหัสเข้าแอปพลิเคชัน
ธนาคารจากสมุทรแล้วก็โอนเงินออกไปจากบัญชีลุง
เหลือยอดเอาไว้ให้สามสิบห้าบาทเองอะสามสิบห้าบาทสามสิบสตางค์
ลุงบอกลุงใจสลายเลยนะคะ โอ้โห ลุงก็เลยบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยเอาไปสี่ร้อยใบ ครับ
แต่เงินในบัญชีลุงเนี่ยเอาไปแสนสาม อืม โอ้โห
ไม่ ความจริงมันเขา เขาอ้างคนเดียวครับ อ้างคนเดียว
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณลุงไปแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงใหม่
คุณลุงบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอาเงินมาคืนภายในสิบเจ็ดธันวาคม
แล้วลุงจะไม่ดำเนินคดี ให้เอาเงินมาคืน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เจอตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางสาวอาหลินแซ่ฟางอายุสี่สิบเธอเป็นชาวเมียนมาก็คือผู้หญิงที่คุณลุงพูดถึงนะคะ
จากการตรวจสอบกลายเป็นว่าอ้าวเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
บอกว่าเรื่องที่คุณลุงเล่าเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด
กับคุณลุงเป็นผัวเมียกันมันก็ต้องให้เงินกันสิ
เงินแสนกว่าบาทคุณลุงก็ให้เธอแล้วก็บอกว่าอยากจะมีลูก
เธอก็เลยบอกว่าสงสัยที่ลุงมาแจ้งความคงแค่โกรธเธอหรือเปล่า
เมื่อวันที่หกธันวาคมลุงนัดให้เธอไปหาร่วมหลับนอนด้วยแต่เธอไม่ไป
ลุงก็เลยโกรธมาแจ้งความหรือเปล่า
ส่วนลอตเตอรี่ที่เอาไปสี่ร้อยใบคืนไม่ได้หรอกขายไปหมดแล้ว
แล้วตั้งแสนกว่าบาทที่ของลุงเข้าไปได้หมดได้ไหม
ครับพี่เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าให้เป็นเมียเขาเขาอยากมีลูกไม่มีใครดูแลเขาเนี่ยเงินมีเท่านี้นะจะให้เธอหมดนะอย่างนี้ค่ะ
มีการดำเนินคดีอะไรนะคะเพราะว่าตำรวจพาลุงมาเจรจาก่อนในเบื้องต้น
เบื้องต้นขอเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนให้มาเจอกันหน่อย
ตัวฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนลุงสิบเจ็ดธันวาคมนี้
คุณลุงก็เลยพูดเหมือนเดิมบอกไม่เปลี่ยนใจก็พูดเหมือนที่เคยพูดไว้
ถ้าเอาเงินมาคืนไม่เอาเรื่องไม่ดำเนินคดีอะไรเดี๋ยวรอดูสิบเจ็ดธันวาคมค่ะ
เพราะถ้าเธอจะบอกว่าคุณลุงให้โดยเสน่หาเนี่ย

ให้แสนสามอะไรเป็นค่าเลี้ยงดูจะต้องมีลูกด้วยกัน

ตเตอรี่บอกลุงบอกให้ไปช่วยขาย

อ้าวก็เดี๋ยวรอดูว่าจะให้เงินคืนหรือเปล่านะครับ